คุณผู้ชมไปต่อที่ข่าวนี้ละกันข่าวนี้มีแต่ความรัก
แล้วก็ความคิดถึงจริงค่ะจากใจแฟนหนังชาวเชียงใหม่นะคะ
บ้านเกิดของพระเอกผู้ล่วงลับค่ะคุณโอวรุธวรธรรม

ก็จัดกิจกรรมรอบพิเศษค่ะคู่กรรมรำลึกโอวรุธวรธรรม
ได้รับความสนใจจากเหล่าแฟนคลับของโอวรุษนะ
มาร่วมชมภาพยนตร์ในตำนานเรื่องนี้กันเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
เพราะว่าอยากจะย้อนรำลึกถึงอดีตของพระเอกมากฝีมือคนนี้
ไปพร้อมกับครอบครัวของคุณโอนะคะ
ซึ่งก็มีทั้งคุณแม่อรพินแล้วก็คุณพ่อแรมค่ะ
ก็เดินทางมาร่วมชมภาพยนตร์ด้วยเช่นกันค่ะ
เหมือนก็ยังอยู่เพราะว่าที่บ้านนะห้องหับ
แล้วก็ไม่เคลื่อนย้ายของเขาก็คล้ายๆกับว่าเขาไปถ่ายละครต่างจังหวัด
พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็คงมา คิดในใจอย่างนี้ตลอด
เป็นกำลังใจให้จริงนะคะโดยรายได้จากการจำหน่ายบัตรชมภาพยนตร์ทั้งหมดนะ
จะไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นจะมอบให้กับครอบครัววรธรรมค่ะ
ส่วนงานทำบุญครอบครัวนะคะรวมทั้งพี่นีโน่แล้วก็เพื่อน
จะทำบุญครบรอบ๕๐วันในวันที่๑พฤศจิกายนนี้
แล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพค่ะที่วัดนอนพระนอนขอนตานนะคะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ค่ะคุณผู้ชม
ส่วนกรุงเทพเองนะคะแฟน ภาพยนตร์ค่ะก็ถามกันมามากเลยว่าจะมีฉายไหมนะคะ
เพื่อที่จะหาโรงภาพยนตร์แล้วก็รอบที่จะฉายนั่นเองนะคะ
แฟนหนังชาวไทยกรุงเทพรอกันนิดนึงแล้วกันนะคะ